คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่น่ายินดีแบบสองเด้งกันเลยทีเดียวนะคะ
เพราะนอกจากภาพยนตร์เรื่องนาคีจะทำรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมทะลุสี่ร้อยล้านบาทแล้ว
ผู้กำกับของเรื่องอย่างพี่อ๊อฟพงพัฒน์ตอนนี้ลุกขึ้นยืนได้แล้วนะคุณผู้ชม
แล้วก็พูดได้แล้วด้วย คือหลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่าขนลุกเลยนะ ดีใจจริง
ขนาดเราดูคลิปก่อนหน้านี้เรายังขนลุกเลย
สดร้อนเลยค่ะเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานี้เองพี่อ๊อฟพงพัฒน์ผู้กำกับคนเก่ง
ลุกขึ้นยืนโชว์บนเวทีเลยค่ะ
และนี่ถือเป็นครั้งแรกหลังจากที่พี่อ๊อฟล้มป่วย

ต้องพักรักษาตัวมานานร่วมสามเดือนเลยทีเดียวนะคะ
เราไปดูภาพที่น่าประทับใจนี้พร้อมกันค่ะ
ชีวิตผมมีมีแต่ความฝัน
แต่ งานงานชิ้นนี้ที่สำเร็จได้
เพราะว่า เรามีคน ที่ตั้งใจ จริงใจ และเก่ง
มีความสามารถมาช่วย

ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วล่ะว่า
อาการกำลังจะดีขึ้นเรื่อยคือก่อนหน้านี้หลายคนเป็นห่วงเมื่อสามเดือน
แต่ว่าตอนนี้ผ่านมาแล้วเกือบสามเดือนพี่อ๊อฟยืนได้พูดได้แบบนี้กำลังใจมาแล้วแหละ
และที่สำคัญภาพยนตร์เรื่องนาคีเนี่ยทำรายได้ทะลุ สี่ร้อย ล้านบาท ก็ยิ่งเป็นกำลังใจให้กับพี่อ๊อฟอีกด้วยเนาะ
นั่นแหละค่ะขอให้หายวันหายคืนแหมลุกขึ้นมาวิ่งได้เลยนะคะพี่ออฟค่ะ ใช่ค่ะ